คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
กันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
สวัสดีค่ะได้เวลาได้ยินเสียงกันอีกแล้วนะคะ
ใจไปพร้อมๆกันนะคะอาทิตย์ส่งท้ายพฤศจิกายนค่ะ
ก่อนจะเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วเห็นไหม
ของเราก็ยังเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆเช่นกันพื้นที่
เล็กที่เราแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของวิธีคิดจาก
ชีวิตรักของคนนั้นคนนี้นะคะหลายๆครั้งค่ะพอ
เป็นความรักของคนอื่นเราอาจจะมองว่าอืมซ้ำๆน้ำ
เน่าเนอะ เมื่อไหร่ก็ตามเกิดขึ้นกับเรามันจะเป็น
เรื่องใหม่แล้วก็จะรู้ว่าอาการจมน้ำเน่าเป็นยังไง
นะคะ วันนี้มีคำถามหนึ่งที่คุณส่งเข้ามาไหนลองมา
เรียนรู้กันซิคำถามและคำตอบที่จะเกิดขึ้นใน
ปีกำลังมีเรื่องทุกข์ใจอยากขอคำปรึกษา คุณสาแต่ง
งานมาแล้วสองครั้งค่ะกับสามีคนแรกมีลูกด้วยกัน
สามคนเลิกกันมาเจ็ดปีละ ตอนนั้นเพราะคุณสาหลงผิด
ติดการพนันอย่างหนักนะคะเป็นหนี้หลายแสนพอสามีเก่า
รู้ทนไม่ไหวก็เลยอยากขาดจากเราและเขาก็ขอสิทธิ์
ขาดในการดูแลลูกแต่เพียงผู้เดียว หูยลูกสามคนเลย
ค่ะคิดถึงกันแย่เลยแล้วคุณแม่ล่ะคะคิดถึงลูก
มากมายขนาดไหนเนี่ยซึ่งนั่นเป็นตราบาปในชีวิตของสา
มาโดยตลอด หลังจากหย่าชีวิตสารุ่มรุ่มดอนดอนทำงานหา
เงินมาเพื่อใช้หนี้อดมื้อกินมื้อจนเรื่องนี้ไปถึง
หูผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เรานับถือและก็รู้จักกันมา
นานเขาแก่กว่าสาสองรอบค่ะผู้ใหญ่คนนี้พอรู้ว่า
เลิกกับสามีและมีปัญหาเรื่องเงินก็เลยยื่นมือ
เข้ามาช่วยเหลือ คนกำลังจะจมน้ำนะคะคุณอ้อยพอมี
ยื่นมาให้จับเราก็ต้องคว้าเอาไว้ อ่าก็ต้องดูไม้
ดีๆเหมือนกันนะคะเพราะถ้าไปเจอขอนไม้ผุๆนะก็จม
น้ำไม่ต่างกันนะคุณสานะ คราวนี้คุณสาก็เลยยอม
รับการช่วยเหลือนั้นและหลังจากนั้นค่ะผู้ใหญ่คนนี้ก็ขอ
คบเราเอาล่ะสิสายยอมรับว่าต้องการที่พึ่งก็เลยตัดสินใจ
คบกับเขาแต่การคบกันมันไม่ราบรื่นเลยค่ะลูกติดสามีทั้ง
สองคนไม่ชอบสาเรียกว่าเกลียดเราอย่างชัดเจนเวลาพ่อ
เขาไม่อยู่เขาก็จะพูดจิกกัดดูถูกเราต่างๆนานาสาเหตุ
คงเพราะว่าเรามีมาแต่ตัวมาคบพ่อเขาแถมพ่อเขายังมา
ช่วยเหลือเราเรื่องเงินลูกๆก็เลยมองว่าจะไปปอกลอก
พ่อเขาหรือเปล่า ตลอดเวลาที่คบกันสาพยายามแสดงความ
สุทธิ์ใจไม่เรียกร้องไม่ขอเงินเขาและอยู่อย่างเจียม
ตัวมาตลอด จนกระทั่งสามีตัดสินใจจะแต่งงานให้เป็นเรื่อง
เป็นราวกับสา เรื่องราวก็เลยใหญ่โตค่ะคุณอ้อยคะลูกเขาคัด
หนักมากฝ่ายสามีพยายามพูดคุยทำความเข้าใจกับลูก
เขาจนในที่สุดก็ได้ข้อสรุปว่าอะงั้นแต่งงานกันแต่เรา
ต้องเซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับ
สมบัติของสามีและจะต้องไม่มีการจดทะเบียนสมรส
เกิดขึ้น เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย สายยอมเซ็นสัญญานั้น
พอแต่งงานเข้าไปอยู่บ้านสามีสามีก็ให้เราออกจากงาน
ประจำที่ทำอยู่แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้เงินเราใช้โหอัน
ตรายมากเลยคุณสาขา อยากได้อะไรให้บอกเขาโดยที่หน้า
ที่หลักของเราคือดูแลสามีดูแลเรื่องอาหารดูแลงาน
บ้านทุกอย่างซึ่งถ้าดูแลสามีคนเดียวไม่มีปัญหาเลย
ค่ะแต่เอาเข้าจริงๆเราต้องทำทุกอย่างให้ลูกเขาด้วยไม่
ต่างอะไรกับคนใช้ในบ้านตอนไม่มีเขาก็ทำกันเองนะคะ
แต่พอมีเราเข้าไปเขาใช้เราทำทุกอย่างเลยรีดผ้าซัก
เสื้อผ้าซักกางเกงในเขาเราก็ซักหมาของลูกเขาเราก็
ต้องคอยเช็ดอึเช็ดฉี่พาไปเดินเล่นไปอาบน้ำถ้าเรา
ไม่ทำเขาก็จะไปฟ้องพ่อเขาและสามีก็จะบอกว่าทำทำไป
เถอะตลอดเวลาสี่ปีที่ผ่านมาอยู่กับครอบครัวเขาเรารู้
ต่ำต้อยด้อยค่าลงเรื่อยๆเพราะเราต้องห้ามเถียงห้ามมี
ปากเสียงแรกๆพอเถียงสามีก็จะบ่น หลังๆถ้าเราพูด
ถึงจะไม่ถึงขั้นเลือดตกยางออกแต่มันก็เจ็บจนทำให้เรารู้สึกก
ทุกครั้งที่เห็นเขาง้างมือ สาเคยทนไม่ไหว
ทะเลาะกับเขาหนักมากเขาก็บอกว่า
ถ้าเราอยู่ไม่ได้ก็ใส่หัวออกไป
แต่ออกไปแค่ตัวอย่าเอาของออกไปแม้แต่ชิ้นเดียว
บางครั้งเขาก็บอกว่าถ้าเราอยู่แบบนี้แล้วทุกข์ทรมานออกไปเลยก็ได้นะ
อย่าเป็นคนเนรคุณไม่รู้คุณคน
เขาบอกว่าเขาล้างหนี้ให้เราให้เงินให้ใช้ซื้อเสื้อผ้าเข้าของให้
แค่การปรณิบัติเขากับลูกแค่นี้ทำไมถึงทำไม่ได้
ก็คงไม่ต้องไปทำมาหากินอะไรข้างนอกแล้วละมั้ง
มันเจ็บค่ะเขาดูถูกเรามันเหมือนเราไม่มีทางเลือก
จะไปก็ไม่ได้เพราะญาติพี่น้องก็ไม่เอาเรา
ที่อยู่ที่อื่นก็ไม่มีเงินเก็บก็ไม่มี
ซึ่งจริงการที่เขาบอกว่าเราไม่มีที่ไปหรอก
เขาก็พูดถูกใช่ไหมคะคืออย่างนี้คุณสา
บังเอิญว่าเราดันไปยอมที่เขาบอกว่าไม่ต้องทำงาน
เราดันยอมเราลืมมองไปว่าอนาคตมันมีอะไรไม่แน่นอนเต็มไปหมด
คราวนี้เหมือนเขาตัดแขนตัดขาเราไปแล้วด้วยสิคะ
คุณสาบอกว่าเราเคยคาดหวังนะว่าแต่งงานแล้ว
เราจะมีความสุขแต่ไม่ใช่เลยค่ะ
ครอบครัวเขาเอาแต่ข่มเราเหยียดหยามเราตลอดเวลา
มันผิดที่ผิดทางไปหมดคุณอ้อยว่า
สาควรทำยังไงกับชีวิตต่อไปดีอายุก็ขนาดนี้แล้ว
จะไปหางานทำเพื่อหาเลี้ยงตัวเองมันก็ยาก
พอมีแนวทางหรือทางออกแนะนำให้ไหมคะ
สารู้สึกว่าทุกวันที่ตื่นมามันจมกับความทุกข์ตลอด
หาความสุขในชีวิตไม่ได้เลย อืม อย่างแรกก่อนให้กำลังใจคุณสานะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เรามักจะพูดกันเสมอค่ะถ้าผู้หญิงคนหนึ่งสามารถทำมาหาเลี้ยงตัวเองได้บ้าง
อย่างน้อยทางเลือกในชีวิตเราก็จะมากขึ้นค่ะ
อดีตที่ผ่านมาความผิดพลาดคือบทเรียนที่ดี
มีเงินแต่ลุ่มหลงไปกับการพนันชีวิตก็เลยพังไม่เป็นท่า
พอมาเริ่มต้นชีวิตใหม่เราดันเอาความสุขของเราไปผูกที่ขาคนอื่นมากเกินไปค่ะ
เขาจะเดินไปทางไหนก็จะเหยียบหัวใจเราเสมอ
อายุของคุณสาไม่ได้เยอะเกินกว่าจะเริ่มต้นใหม่นะคะ เข้าใจตามนี้ก่อน
แค่ต้องตีความคำว่าเริ่มต้นใหม่นะคะ
คำว่าเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่การหาสามีใหม่แต่คือการมองหาทุกสิ่งที่เราพอจะทำได้
เรี่ยวแรงก็ยังมีสองแข้งสองขาก็ยังดีค่ะมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะมากมาย
อาจจะไม่ได้รวยล้ำในเวลาอันใกล้แต่ก็มีศักดิ์ศรีมากพอค่ะ
ที่ไม่ต้องโดนกดหัวให้ตกต่ำ คนเรารักกันนะคะ เป็นสามีภรรยากัน
ต้องให้เกียรติกันมากกว่านี้ค่ะ และที่สำคัญการทำร้ายร่างกายและจิตใจ
มันดูเหมือนว่าไม่มีคำว่ารักอยู่ในนั้นแล้วอะค่ะ เงินที่เขาให้เรามา
เขาให้ยังไงคะเนี่ยเราทำทุกอย่างฟรีอยู่นะ
ถ้ายังพอจะเจียดเงินบางส่วนเก็บสะสมได้บ้างไหม
อย่าคิดว่าไปหาที่อื่นก็ไม่ได้หรอกค่ะบ้านก็ไม่มีที่ไปก็ไม่มี
หางานก็ยาก ตอนนี้คุณสากำลังปิดทุกทางออกของเราเอง
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คิดว่าทำไม่ได้เราจะเป็นตามปากของเราค่ะ
แต่ถ้าเราบอกตัวเองว่าเฮ้ยมันต้องได้สิมันต้องได้สิ
อย่างน้อยความใจสู้จะทำให้เราเห็นลู่ทางนะคะ
เป้าหมายในชีวิตเอาไว้ก็ได้เช่น เฮ้ยฉันทนอีกแค่ปีเดียว
ทุกอย่างสงบปากสงบคำทำทุกอย่างตามเงื่อนไขที่มี
ค่อยสะสมเจียดเงินมาเล็กน้อยที่เขาให้มา
สะสมไว้หนึ่งปีมันน่าจะพอมีเงินอยู่บ้างนะ
แล้วค่อยหารู่ทางทำมาหากินให้ได้ด้วยตัวเอง
อย่าลืมว่าก่อนมาเจอผู้ใหญ่ท่านนี้เนี่ยเราเองก็หางานทำ
แม้จะอดมื้อกินมื้อแต่เราก็รอดมาได้
หนี้สินเขาใช้หนี้ให้แล้วไงคะตั้งแต่นี้ตั้งเป้าในใจ
ฉันจะอยู่ได้ด้วยลำแข้งของตัวเองไม่คิดว่าจะต้องหาผู้ชายเลี้ยง
การแต่งงานไม่ใช่เป้าหมายอีกต่อไปแล้วค่ะคุณสา
การเอาชีวิตของเราไปฝากไว้ที่ใครจนไม่มีการเตรียมหาทางหนีทีไล่เอาไว้บ้าง
วันนี้เห็นไหมคะว่ามันคล้ายๆจะดูหมดสิ้นหนทางยังไงก็ไม่รู้
เพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่าข้างหน้าเราต้องกลับมาเป็นโสดอีกครั้งเมื่อไหร่
วันนี้คงยังไม่สามารถตัดสินใจทำอะไรได้ในเร็ววัน แต่อย่างน้อยขอให้ได้วางแผนไว้ในใจ ว่าเราจะอดทนถึงเมื่อไหร่
คนที่ในบ้านเขาก็ไม่ได้ชอบเรา วันหนึ่งถ้าพูดตรงๆ สิ้นพ่อเขาไป
เราก็คงถูกไล่อยู่ดีแหละจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้
ไม่มีอะไรสักอย่างที่เป็นของเรานะคะ
เซ็นสัญญาไปแล้วไงว่าที่สุดแล้ว
เราไม่มีผลประโยชน์อะไรต่อจากนี้แล้ว
ทะเบียนสมรสก็ไม่มีแน่นอนถูกไล่แน่นอนค่ะ
เข้าใจค่ะว่าเราไม่ได้อยู่เพื่อผลประโยชน์อะไร
แต่อย่างน้อยอนาคตเราไม่รู้ไงคะ
ลมหายใจจะสั้นจะยาวเราต้องอยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง
จะบอกว่าน้องสารักเขาก็ดูไม่น่าจะใช่นะ
จริงก็แค่อยากหาคนเลี้ยงอยากหาที่พึ่ง
อยากตอบแทนบุญคุณที่เขาใช้หนี้ให้
ก็เลยดูเหมือนกับว่าเราไม่ได้มีวัตถุดิบที่ชื่อว่าใจเท่าไหร่
มันก็เลยไม่ค่อยยึดเหนี่ยวใจในเรื่องการใช้ชีวิตคู่อะค่ะ
นึกว่าสามีจะปกป้อง ตอนนี้เขาเริ่มตบตีแล้วนะคะ
ตรงไหนอยู่แล้วไม่มีค่าไม่รู้จะเดินหน้าต่อไปทำไมอะค่ะ
ลองตั้งเป้าหมายไว้ในใจซิจะปากหลักอดทนอีกกี่ปี
ค่อยเตรียมความพร้อมในจำนวนปีที่ว่านี้
ให้เราเดินออกไปได้แบบที่ยังสามารถประคองตัวเองได้
ทางออกมีอยู่ที่เราตั้งใจจะออกหรือยัง
มีคนมากมายที่ลำบากกว่าสาค่ะ
บางคนไม่แข็งแรงบางคนป่วยบางคนพิการด้วยซ้ำ
เขายังเดินหน้าดูแลตัวเองได้อย่างสง่างาม

ผูกชีวิตไว้กับคนที่เราแต่งงานด้วย
เพียงเพราะเราคิดว่า อืม ก็เขาจะหาเลี้ยงไง
เราไม่มีที่พึ่งแค่นี้ก็ผิดแล้วนะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพอจะมีวิธีการดูแลของตัวเองได้
ไม่ต้องอยู่ในภาวะพึ่งพิงขาดเขาแล้วเราตาย
ไม่จริงอะค่ะเชื่อเถอะคนทุกคนดูแลตัวเองได้
ด้อยฆ่าตัวเองฉันไม่มีญาติไม่มีใครให้พึ่งพิง
วันนี้ลมหายใจยังเป็นของเราค่ะ
อย่ามัวแต่เอาความสุขของเราผูกขาคนอื่นเสมอไป

ในเมื่อเราก็มีลมหายใจเป็นของตัวเอง
ในเมื่อตอนนี้คนที่เราเลือกจะอยู่ใกล้

ทุบตีทำร้ายนะไม่คิดไม่ห่วงว่าเราจะเจ็บปวดแค่ไหน
หรือมีเราไว้เพื่อตอบแทนการใช้หนี้
ไม่ใช่ภรรยาคุณค่าของเราอยู่ที่เรา

แต่รับรองว่าคนเราไม่ตายถ้าใจสู้
ถ้าลุยกันสักตั้งแบบสงบปากสงบคำ

ค่อยหารู่ทางเมื่อวันที่พร้อมที่สุด
เราก็พร้อมจะหยุดความอดทนกับครอบครัวนี้แล้ว

เมื่อไม่นานมานี้พี่อ้อยมีโอกาสสัมภาษณ์เชฟป้อม
แล้วก็พูดคุยถึงเรื่องความรักของเชฟป้อม

ที่รู้สึกว่าตัวเองแทบจะไม่ไหวแล้ว

แต่ตั้งใจว่าขอให้ลูก
อายุถึงการใช้คำว่านายนำหน้าให้ได้ก่อน
ตอนนั้นลูกแค่ห้าขวบเองนะคะแปลว่าต้องทนอีกสิบปี

ทนไปอีกสิบปีดูแลลูกอย่างดีที่สุด
วันที่ลูกมีคำนำหน้าว่านาย
และในสิบปีนั้นเหมือนซ้อมเลิก
ซ้อมหาวิธีในการดูแลตัวเองซ้อมจะอยู่ได้ด้วยตัวเอง
และพอหลังจากนั้นสิบปีทำตามที่ตัวเองสัญญากับตัวเอง
และวันนั้นก็สามารถเดินออกไปได้อย่างสง่างาม
และวันนั้นสามารถเลือกที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง

ถ้าคนเราคิดว่ามันไม่มีทางเราอยู่ไม่ไหวหรอก

แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกกับตัวเองว่ามันต้องได้
อย่างน้อยมันมีพลังบางอย่างที่ผลักดันเราให้ไปอยู่ในที่ที่ถูกต้อง
ให้ไปอยู่ในที่ที่เรามีความสุขด้วยลำแข้งของเราเอง

และบอกกับหลายๆคนที่นั่งฟังกันอยู่นะคะ
เอาจริงนะหมดสมัยละที่รู้สึกว่าแต่งงานเดี๋ยวสามีเลี้ยง
เพราะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโลกจะหันมุมไม่แน่นอน

วันนี้รัก เมื่อวานรัก พรุ่งนี้ไม่รู้แล้วค่ะ

เพราะฉะนั้นต้องมีแผนหนึ่งแผนสอง

ถ้าวันหนึ่งเขาไม่เลี้ยงเราต้องเลี้ยงตัวเองให้ได้
และเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่าเราสามารถดูแลตัวเองได้

ทางออกในชีวิตคู่จะมีมากขึ้น
ในวันที่ชีวิตคู่ของเรามันไม่มีความสุขเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว
เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนอยู่ได้ด้วยตัวเอง
ค่อยใจสู้แล้วค่อยมองหารู่ทางไปเรื่อย
เป็นกำลังใจให้นะคะจะรักเขามากแค่ไหน
ยังไงก็ต้องเผื่อพื้นที่ไว้รักตัวเอง
ถ้ารักเขาทำให้เราเจ็บรักตัวเองเราต้องรอด

ที่เราสามารถหาฟังได้ในไทยรัฐออนไลน์ค่ะ